ต่อที่เรื่องนี้กันเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวว่ามีคนไปพบหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในสวนยางพารา
ก็คือคือมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขาบอกว่าจุดที่คนตายตายตรงเนี้ย ลูกพี่ลูกน้องของเขาเคยถูกยิงตายเมื่อปีที่แล้ว ยังจับ ตัวคนฆ่าไม่ได้นะ เออจุดเดียวกันมันน่าแปลกตรงนี้แหละค่ะ คือตำรวจภูธรบ้านค้อนะคะก็ไปค่ะไปตรวจสอบค่ะหลังจากมีคนบอกว่า อืม จุดเดียวกันเลยเหรออุ้ย อ๋อ
พบศพผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในสวนยางพารา
ตรงนี้มันอยู่ที่เขตอนุรักษ์อนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าภูศรีฐานนะคะ
ที่ตำบลที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอคำชะอีมุกดาหาร
ไปเจอกับศพของนายอมรปวงประชังค่ะ
อย่างที่บอกว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสองสอง

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะที่โรงพยาบาล
หลานชายคนตายนะคะเป็นคนเจอศพคนแรก

ตัวเขาแล้วก็ตัวนายอมรคนตายเนี่ยนะคะ
คือเตรียมตัวที่จะไปกรีดยางพาราที่สวน

ตอนนั้นเขาบอกว่าตัวเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ในสวนยางนั่นแหละแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ตาย
ตะโกนว่าใครยิงกู
เขาก็เลยวิ่งไปดูแล้วปรากฏว่า
นายอมรนอนหงายอยู่บนโขดหินไปแล้ว
พยายามช่วยแต่เขานอนแน่นิ่งไป
สุดท้ายค่ะเขาก็รีบไปที่หมู่บ้าน
แล้วไปแจ้งเหตุการณ์นี้กับผู้ใหญ่บ้าน

จุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นป่าเดียวกัน
กับที่ลูกพี่ลูกน้องของคนตาย
ก็คือนายอมรเนี่ยชื่อนายคำตัน
เคยเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ภรรยาค่ะของนายอมรชื่อว่านางสาวอัญชี
บอกแบบนี้ว่าปกติ สามีของเธอเป็นคนพูดจาโผงผาง
แต่เท่าที่รู้ไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะ
ตอนหลังเคยเห็นสามีบ่นว่าไม่อยากอยู่สวนยางคนเดียว

เธอเลยบอกสามีไปว่าไม่มีใครมายิงหรอกอย่าคิดไปเอง
สุดท้ายมาเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้

เปยไว้ก่อนอยู่ใช่ไหมครับก่อน บ่กล้าอยู่ตอนยังผู้เดียว เป็นหยังหนูไปถามว่าเป็นหยัง เพิ่นก็เลยว่า ย้านเขามายิงเพิ่นว่า ก็คือมีการเปรยไว้ก่อนอยู่เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะรู้แต่เรารู้ไหม หนูบ่รู้แต่หนูว่าบ่แม่นดอกที่มาเว้า บ่มีไผมาเฮ็ดหยังเจ้าดอกหนูว่าจั่งซี้มันก็เครียดอยู่ค่ะ บ่กล้าเว้าไปหลาย เออแล้วภรรยาก็บอกอะอย่างที่ขวัญเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั่นแหละค่ะ
บอกว่าเออมันแปลกไงเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องของสามีเองก็เคยโดนยิงมาแล้ว
ที่สำคัญคดีผ่านมาเป็นปีทำไมไม่คืบหน้า
ทีนี้ไปดูความคืบหน้าที่บ้านของคนตายในอมรหน่อยค่ะ
ญาติจัดเตรียมแล้วนะคะตั้งบำเพ็ญกุศลศพค่ะ
โดยทางด้านของน้าของคนตายนางหนูพัดค่ะบอกแบบนี้
หลานชายไม่รู้เป็นอะไรระแวงบอกจะมีคนมาทำร้ายตลอด

บอกหลายครั้งที่นายอมรไปพูดกับเมียบอกเนี่ยมีคนปองร้ายฉันนะ
เมื่อวานเห็นบอกว่าชวนหลานไปสวนยางแล้วพอกรีดยางเสร็จก็แยกย้ายกันไปเขาบอกว่า
คนตายยังมีการทำอุปกรณ์ดักนกด้วยนะส่วนหลานชายก็ยังมีการเดินไปอยู่ตรงบริเวณนั้น
แล้วเขาบอกว่าตอนที่แยกย้ายกันจะไปกรีดยางจนได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เขาบอกไม่คิดจริงว่าสิ่งที่หลานเนี่ยกังวลเอาไว้มันจะเป็นจริงค่ะ
เขาสิเอาเพื่อนไปด้วยสิมีเมียแน่สิมีหลานแน่ว่าไปเป็นเพื่อนแน่
ที่ไปกินรถนะพระเขาสิกลัวว่าเขาสิมีคนสิปองไล่เขาสิเนี่ยค่ะ
ว่าเขาต้องเอาเป็นเพี้ยนบัดมือว่านนี่ตอน ตอนสี่โมงหรือห้าโมงนี่
มันก็ไปกับหลานหลานหลานนั่นไปค้นน้ำกรดอยู่ไปหยอดน้ำกรดยางนั่น
ผู้หลานหยอดน้ำกรดอยู่ได้ยินเสียงปืน พอได้ยินเสียงปืนแล้วบอกว่าอายุกูถึงยิ่งถึงยิ่งหลานแลนลงไป ก็ว่าไปหน้าผู้หน้าถึงยิ่งว่าโจมขึ้นแน่ขาไปบ่ได้โจมขึ้นแล้วเพราะวางสั่นก็ ว่าได้สองคำผู้นั้นก็เบิด ครับ ครับ
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกแบบนี้เดี๋ยวสอบปากคำผู้ต้องสงสัยแล้วก็ญาติก่อน
ยังเปิดเผยข้อมูลอะไรไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดีหมดนะคะ